คุณผู้ชมคะพาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กันนะคะ
โลกออนไลน์เขามีการแชร์คลิปคลิปหนึ่ง
เป็นนุ่มคนนึงนะคะไปเดินอารวาสถือมีด
อารวาสหญิงสองคนนะคะยืนอยู่ริมถนนที่จังหวัดอุดรธานี ครับ
ผู้สื่อข่าวเห็นแบบนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
พบเลยว่าผู้ชายคนนี้ชอบอารวาสคนในครอบครัวอยู่เป็นประจำ
แฟนสาวเองก็ทนไม่ไหวคิดจะหนีอยู่หลายรอบเหมือนกันค่ะ

แล้วเรื่องราวนี้ก็ถูกนำมาเผยแพร่
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งก็โพสต์คลิปวิดีโอนี้ล่ะค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะเป็นชายคนนึงเขาไม่สวมเสื้อค่ะคล้าย
คล้ายกับคนเมาสุราอายุเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
ในมือก็ถือมีดไปข่มขู่ทำร้ายหญิงสาวสองคน
โดยมีผู้หญิงอีกคนคอยห้ามปรามชายคนนี้
ไม่ให้ไปทำร้ายผู้หญิงอีกคนแล้วก็คอยแย่งมีดออกจากมือ
ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์ไปรับทั้งสองคนซ้อนท้ายออกไปค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ติดต่อไปยังนาย
ก่อเกียรติศักดิ์สมบูรณ์เป็นเจ้าของคลิปให้ข้อมูลแบบนี้
พบหญิงสาวสองคนนะคะคนแรกเนี่ยอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
สวมเสื้อสีชมพู คนที่สองอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
คนนี้สวมเสื้อกล้ามสีแดงคือสองคนนี้เดินมาริมทางปกติ
บนถนนอุดรบ้านสามพร้าวแต่ระหว่างที่เดินอยู่
ชายไม่สวมเสื้อคนเมื่อกี้ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดฝั่งตรงข้าม
จู่ๆก็เดินถือมีดดาบข้ามถนนมาชี้หน้าผู้หญิงสองคนนะคะ
หญิงสาวสองคนร้องไห้เลยแล้วพยายามจะเดินหนี
แต่ว่าเขาก็ยังทำท่าทางจะเข้าไปทำร้ายผู้หญิงเสื้อสีชมพู
สาวเสื้อกล้ามสีแดงก็เลยเข้าไปห้ามไปแย่งมีดออกจากผู้ชายคนนี้
แล้วก็เรียกหญิงสาวที่สวมเสื้อสีชมพูเนี่ยขึ้นรถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันออกไป
ทุกคนเห็นเหตุการณ์งงค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วสรุปทั้งสามคนเนี่ยทะเลาะอะไรกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
เขาก็เกรงว่าผู้หญิงสองคนนี้จะได้รับอันตรายนะคะ
ก็เลยตัดสินใจขับรถตามไปจนพบว่าชายคนนี้ก็ยังทำร้ายผู้หญิงเสื้อสีชมพู

คนเห็นเหตุการณ์ในก่อเกียรติก็เล่าต่อว่า
คนในพื้นที่อะค่ะยืนยันว่าสามคนนี้เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน

สาวเสื้อกล้ามสีแดงคือแม่ของชายหนุ่มที่ถือมิดดาบ
ส่วนผู้หญิงสวมเสื้อสีชมพูคนนี้สรุปเป็นภรรยาค่ะ
ภรรยาของผู้ชายที่ถือมิดดาบจะมาทำร้ายแหละ
สาเหตุเรื่องนี้ก็มาจากการที่แฟนหนุ่มชอบเมา
แล้วก็มีอาการคุ้มครั่งทำร้ายคนในบ้าน
ภรรยาสาวเคยคิดหนีอยู่หลายครั้ง
แต่จะหนีทีไรก็ถูกทำร้ายแบบในคลิปอะค่ะ
เมื่อคลิปนี้ออกมาก็เลยถูกแชร์
กันต่อออกไปในโลกออนไลน์
สรุปเป็นเรื่องในครอบครัวค่ะ ครับ